ทีนี้นอกจากเวลาไปทำบุญไปขอโชคขอลาบตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ของแปลกแล้วเนี่ยสัตว์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะ
ที่คนจะชอบบางทีให้มาทายคุณจำได้ไหม
ไหนลองดูซิไปคาบเลขซิว่าอันไหนเป็นยังไงล่าสุดค่ะตัวเงินตัวทอง
ถูกเขียนเลขเอาไว้สามตัวเออหลายคนก็เอ๊ะนี่มันนี่มันมีตัวเลขอะไรยังไงหรือเปล่า
เขาเขียนเองใช่ไหม คือรอปภเล่นพิเรนอะคุณสงสารมัน
หมอล็อตโอ้โหคุณเขียนอย่างนี้เลยเหรอเอาขนาดนี้เลยเหรอ
คุณจำหมอล็อตได้ไหมหมอล็อตเขาเป็นสัตวแพทย์
เขาเอาเรื่องเลยนะเขาด่าเลยนะคุณลองดูคลิปนี้ก่อนนะ
สองเก้าห้า เออคือเขาเขียนเองอะนะสองเก้าห้า
คือรอปภกลุ่มนี้มีหลายคนนะคะจับตัวเงินตัวทองได้
ก็เอามันมาทาสีเนี่ยเอาป้ายสีขาวที่หัวแล้วก็ลำตัว
แล้วก็บอกเอางวดนี้นะสองเก้าห้าคือเล่นกันขำอะค่ะ
แต่พอเห็นคลิปนี้ออกมาปุ๊บนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนหรือหมอล็อต
สัตวแพทย์ชำนาญการประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เอาคลิปนี้มาแชร์แล้วเขียนข้อความบอกผมไม่ขำด้วยนะ
คุณเอาสีทาตัวเงินตัวทองแบบนี้เนี่ยมันทนต่อเชื้อโรคก็จริง
แต่มันไม่ได้ทนกับสารเคมีนี่มันมีผลกระทบกับสัตว์
ต่อให้มันเป็นตัวเงินตัวทองแล้วไงคุณไม่มีสิทธิ์ทำกับมันแบบนี้
เวลาต่อมาหมอล็อตโพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่ง
คือนำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานไปคุยกับรอปภกลุ่มนี้เลยนะคะ
คือเลขสองเก้าห้าเนี่ยเป็นบ้านเลขที่ที่รอปภกลุ่มนี้
ไปจับเจ้าตัวเงินตัวทองออกมาได้แล้วก็เลยทำเครื่องหมายเพื่อให้รู้ว่ามันจะกลับเข้ามาอีกหรือเปล่า
แต่ดูก็รู้ว่าคุณเล่นสนุกอะ
คุณทำแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นสัตว์แล้วคุณจะทำอะไรกับมันก็ได้
ล็อตโพสต์เลยว่าอย่าทำแบบนี้อีกจับได้เอาเขาไปปล่อยซะ
ไม่ใช่มาทำเครื่องหมายแบบนี้นี่มันอันตราย
ถัดจากตัวเงินตัวทองไปดูที่น่ารักขึ้นมาอีกนิดนึงก็แล้วกัน
หมาจ้า น้องหมาไปติดอยู่ในกระจังหน้ารถคันไหนนะเห็นไหมเห็นไหม ครับ
เห็นรถใช่ไหมทะเบียนเห็นใช่ไหมเก้าหนึ่งศูนย์นี่
เออน้องหมาเข้าอีท่าไหนลูกเอ้ยเคยเห็นแต่งู
หมาเข้าไปติดในกระจังหน้ารถค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอ่ยช่างเอ่ย
ช่วยกันใช้เวลาสิบนาทีนะนำเจ้าหมาออกมาได้
มันก็ตื่นกลัวพอสมควรเนี่ยหายใจก็หอบเหนื่อยนะคะตกใจด้วยแหละ
พอช่วยออกมาได้ปุ๊บวิ่งปรู๊ดหนีไปเลยนายกฤษณะเนานวลทองวัยสามสิบสองปี
เจ้าของรถบอกว่าคือเขาขับรถกลับมาถึงประมาณสักเอ่อ
ถนนศรีราชาหนองยายบู่ได้ยินเสียงดังปั้งเหมือนอะไรพุ่งชนหน้ารถนะคะ
มันมาจากไหนยังไงพอก้มดูเท่านั้นแหละค่ะ
หนูพุ่งเข้ามาตอนไหนลูกมันมีหลายครั้งเหมือนกันนะ
เหมือนกับรถพุ่งชนหมาแต่หมารอดคือมันเข้าไปในรูยังไงไม่รู้อะ
แล้วก็ติดอยู่ตรงกระจังหน้ารถพอดี

เห็นแล้วเนาะคุณผู้ชมเห็นทันนะเมื่อสักครู่นี้
เออหลายคนเขาก็ดูไงว่า มันอาจจะให้โชคไหมนะอะไรแบบนี้ ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถนะครับ
ก็แล้วแต่ย้ำว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ
ว่าพอหอมปากหอมคอนะคะ